คุณผู้ชมมาถึงอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องราวของศัยศาสตร์
หรือว่าเรื่องราวของจอมขมังเวศนะฮะ
มีศพคนตายโหงเขาถูกไปใส่ไว้ในใบท่อเก็บศพ

พิธี แล้วมีคนที่เขาเล่นของเนี่ยไปทุบแล้วก็ไปตัดศีรษะศพตายโหงออกไปสองศีรษะคุณผู้ชม นะคือลำพังเขาเสียญาติจากเหตุการณ์นี้เขาก็เสียใจมากพออยู่แล้วแล้วก็ไป ทำแบบนี้กับศพของญาติเขาอีกเขาก็ยิ่งเสียใจหนักขึ้น ค่ะ อืมเออ อืม
เขาอยากได้ศีรษะนั้นกลับคืนมา
ให้มันครบให้มันครบถ้วนในร่างของเขา
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นพวกที่ชอบเล่นของ
เอาไปทำเป็นปั้นเน่งต่างนะครับ
นายสมพงศ์โสลุนอายุห้าสิบหกปี
เป็นชาวบ้านตำบลดูนอำเภอกันธรารมจังหวัดศรีสะเกด
พานักข่าวไปดูนะฮะที่คนร้ายก่อเหตุไปทุบท่อใส่ศพ
อยู่ที่บริเวณป่าช้าบ้านหนองมะแซวครับ
โดยมีคนร้ายทุบท่อเก็บศพนี่คุณผู้ชมดูนะมันเป็น
เขาก็เอาศพไปใส่เอาไว้แล้วก็ปิดหัวท้าย
ไม่ให้ข้างนอกเนี่ยเข้าไปได้นะครับ
คนร้ายก็ไปทุบแบบนี้แล้วก็ไปเจาะในช่องที่ใกล้กับศีรษะแล้วก็เอาศีรษะกันไป
ตรงนี้มันเป็นท่อที่เขาตั้งเรียงกันอยู่เป็นท่อเก็บศพ
นะครับนายสมพงศ์บอกว่าหนึ่งในสองศพที่ถูกทุบนั้นเป็นศีรษะของนายศักดาโสลุนอายุสามสิบสองปีลูกชายเขา
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคม
ลักษณะการเสียชีวิตคือการตายโหงนะครับ
อีกศพหนึ่งใกล้กันเป็นศพของนายหนูสินทิพโพอายุหกสิบสองปี
ถูกรถไฟทับเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็เป็นศพตายโหงเหมือนกัน
ชาวบ้านเขามีความเชื่อกันว่าถ้าใครตายโหงหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
จะต้องตั้งศพสวดประมาณสามคืนจากนั้นเอาศพไปเก็บไว้สามปี
ค่อยเอามาประกอบพิธีชาปนกิจเป็นความเชื่อของชาวบ้าน
เพื่อล้างอาถรรพ์เรื่องของวิญญาณเฮียนผีไตโหงต่างนะครับ
นายสมพงศ์เขาบอกว่าเมื่อวันที่สิบตุลาคม
นายสุริยันทิพโพเป็นน้องชายของศพของผู้เสียชีวิต
ซึ่งทำงานอยู่ในกรุงเทพมาเยี่ยมบ้าน
ก่อนจะกลับไปทำงานก็เลยแวะไปจะไปไหว้ศพพี่ชายในป่าช้า
ไปพบว่าที่เก็บศพมันถูกทุบแตกเป็นรูก็เลยบอกให้ชาวบ้านนะฮะไปดู
พอไปดูพบว่าท่อเก็บศพสองท่อมันถูกทุบ
แต่ว่านายสุริยันนั้นไม่เห็นว่าถูกทุบเป็นรูเหมือนกันกับศพของพี่เขา
ซึ่งผู้รู้เขาบอกกันว่าบอกว่านายสุริยันหมายถึงศพเนี่ยนะฮะถูกเวทมนต์
หมายถึงว่าน้องชายที่ไปดูไปดูศพพี่ชายที่มองไม่เห็นว่าถูกทุบ
มันถูกเวทมนต์บางอย่างบางตาเลยทำให้เห็นทำให้ไม่เห็นว่าพี่ชายเนี่ย
ในจุดที่เก็บศพพี่ชายมันถูกทุบไปเหมือนกันนะฮะ
สุดท้ายก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจ
พอตำรวจไปตรวจสอบพบว่าเงินที่ญาติใส่ไว้ในท่อในศพนี้ก็หายไปเหมือนกัน
ที่สำคัญศีรษะของศพถูกตัดหายไปทั้งสองศพด้วยนะฮะ
จากนั้นไม่พบร่องรอยหลักฐานอะไรเลย
อยากจะให้คนที่ขโมยไปเอาศพเอาศีรษะของศพมาคืน
เพราะว่าเกรงว่าลูกชายนั้นจะไม่ได้ไปผุดไปเกิด
ถ้าไปเกิดแล้วอาจจะไม่ครบสามสิบสองก็ได้
อันนี้เป็นความเชื่อของญาติของผู้เสียชีวิตนะฮะ

ได้ยินแต่ข่าวแต่มาเจอผมนะครับ ผมก็ฮักกะแพงบ่อยากให้ทำร้ายเขาบ่อยากรบกวนเขาแค่นั้นนะครับ เวลาทำบุญผมก็อยากทำ คิดว่าเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง
ที่มาชอบทำเสน่ห์มนต์ดำ เอาเอาไปครับ เออแล้วแล้วตอนนี้พ่ออยากให้ทำยังไง อยากให้เอามาคืน นะครับ อืม ผมคนอยากได้มันส่วนของผมที่หายไป ผมก็อยากได้คืนมานะครับ ทีนี้นักข่าว
แล้วว่าจะต้องทำก่อนที่เขาจะทำพิธีครบสวดเจ็ดวัน
ในการสะกดวิญญาณสะกดศพที่เขาเอาไปเนี่ยฮะถ้าเขาสวดครบเจ็ดวันแล้ววิญญาณจะแข็งแกร่งแข็งกล้ามากแล้วจะไม่สามารถเรียกคืนกลับมาได้ นอกจากเขาจะเรียกวิญญาณไปแล้วไปรับใช้เขาแล้ว
ที่เอาไปเนี่ยมันทำของขลังต่างได้อีกด้วยนะครับ

ของขังทำจากกระดูกส่วนหน้าผากของศพมนุษย์

แล้วก็เอาเป็นวิญญาณรับใช้ต่างนานานะฮะ

แล้วก็ผู้สร้างนั้นจะทำให้เขามีวิชาอาคม

ชนิดของป้าเน่งมันก็มีจากหลายอย่างเนี่ยฮะเอาไปทำเป็นล็อกเก็ตห้อยคอเอาไปสลับเป็นหน้านู่นหน้านี่
แล้วก็พกเอาไว้แบบนี้นะฮะเป็นเครื่องรางที่เขาเชื่อกันไปในคนบางกลุ่มเท่านั้นนะคุณผู้ชม
ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงมีอยู่นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเรื่องของทางคดี
ตำรวจก็เลยคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นเรื่องของพวกเครื่องรางของขังนะส่วนศพศีรษะคนตายที่ทำเอาเอาไปก็เอาไปทำเป็นพิธีต่างๆนะครับ
ไปเรื่องของสะกดวิญญาณทำเป็นปั้นเน่งซึ่งจะมีการสืบสวนติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุเอามาดำเนินคดีให้ได้นะครับ